ต่อที่ชนบุรีคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะฮะอายุ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เป็นวัยรุ่นกำลังเรียนมหาวิทยาลัยคุณผู้ชมติดเกมอย่างหนักเลย
โลกส่วนตัวสูงขี้รำคาญขี้หงุดหงิดเล่นเกมอยู่สักพักเสียงหลานเนี่ยร้อง โมโหลงมากระทืบพ่อแต่รำคาญเสียงหลานนะ ค่ะ
พ่อป่วยเป็นอำมพลึกอมภาษณ์นอนอยู่ไปกระทืบพ่อตัวเอง เหตุผลคือก็รำคาญเสียงหลานร้องอะ แค่นั้นนะคุณผู้ชม
พี่สาวคือแม่ของของหลานเนี่ยแล้วก็เป็นพี่สาวของไอ้ผู้ชายคนนี้นะทนไม่ไหวต้องโทรให้ตำรวจมาจับน้องชายตัวเองไปเข้าคุกนะ
ติดเกมเหลือเกินครับคุณผู้ชม ผู้ชายคนนี้เนี่ยชื่อว่านายอนันตชัยขาวสะอาดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้าน อีสต์แลนด์แอนด์เฮาส์นะครับตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับตำรวจก็เข้าไปควบคุมตัว
เป็นอดีตตำรวจแต่เป็นผู้ป่วยอำมพลึกไม่สามารถจะสู้ลูกชายได้ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะฮะไปถามร้อยตำรวจเอกสมจิตขาวสะอาดอายุหกสิบ
เก้า ปีซึ่งเป็นพ่อของผู้ก่อเหตุบอกว่า
ลูกชายผมติดเกมนะฮะแล้วก็มีโรคส่วนตัวสูง
ไม่สูงสิงกับใครวันอยู่แต่ในห้องไม่ทำอะไรแล้วก็เป็นคนอารมณ์ร้อนโมโห
เวลาโมโหก็จะทำร้ายคนในบ้านนะครับนะ
ตัวเขาโดนลูกชายทำร้ายเป็นประจำนะฮะ
รวมไปถึงแม่ของผู้ก่อเหตุก็คือเมียเขาก็โดนเหมือนกัน
สาเหตุนะครับลูกชายเนี่ยที่ลงมาทำร้ายพ่อเพราะอะไร
รำคาญเสียงร้องของหลานก็คือลูกของพี่สาว
ก็เลยลงมาจากห้องนอนแล้วแต่ไม่ทำร้ายหลานนะฮะมาทำร้ายพ่อแทน
แล้วทำแบบนี้มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
หลังเกิดเหตุก็เลยไปเล่าให้ลูกสาวอีกคนนึงฟัง
ก็คือพี่สาวของผู้ก่อเหตุลูกสาวก็ทนไม่ไหว
โทรหาตำรวจมาจับตัวน้องชายฉันไปทีเถอะ
คุ้มครั่งนะฮะเอาไปดำเนินคดีซะแล้วก็เอาไปบำบัดซะ
จะได้หายขาดจากเรื่องของอาการคนแบบนี้
เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมาทำร้ายคนในบ้านอีก
สาเหตุเพราะว่าติดเกมคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีอารมณ์ร้อนแบบนี้นะฮะ